ชาวบ้านเขาเข้าไปจะไปตัดอ้อยในไร่อ้อย

เพราะว่าเจอเป็นซากโครงกระดูกของมนุษย์
เจอทั้งหัวกระโหลกเจอทั้งเศษชิ้นส่วนต่าง
ใกล้กันก็มีผ้าสีดำที่มันมีรอยไหม้อยู่

อันนี้อยู่ในพื้นที่ของนครนายกค่ะคุณผู้ชม
ทีนี้หมอเขาก็มีการตรวจสอบดู
เขาบอกว่าน่าจะเสียชีวิตมาไม่น้อยกว่าครึ่งปี

ว่าโครงกระดูกมนุษย์นี้คือใครนะคะ
คนที่ไปพบก็คือนายชินดิตประสงค์ค่ะ
เจ้าของไร่อ้อยอยู่ที่หมู่ห้าตำบลเกาะหวาย

ตอนนั้นนายชินดิตเข้าไปในไร่อ้อยจะไปตัดอ้อย
แล้วพอไปเห็นปั๊บเนี่ยเพ่งดูดี
นี่มันกระดูกมนุษย์ตกใจค่ะ
รีบโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ทันทีนะคะ
ชาวบ้านในพื้นที่ที่เขาใช้เส้นทางนี้เป็นประจำ

ถนนเส้นนี้เป็นถนนเส้นหลักของตำบล
ชาวบ้านเนี่ยเขาจะใช้เข้าออกหมู่บ้านตลอด
แล้วก็จะมีหมาจรจัดนะคะ
ก่อนหน้านี้ชาวบ้านเขาก็เคยได้กลิ่นเป็นกลิ่นเหม็นสาบ

แต่ก็คิดว่าเอ๊ะมันเป็นซากหมาที่มันตายหรือเปล่า
ตอนหลังเอกใจไงว่าเอ๊ะทำไมกลิ่นเหม็นสาบมันเหม็นนานจัง
แล้วมันผิดปกติจนมีข่าวออกมาว่ามีคนไปพบเป็นซากโครงกระดูกมนุษย์
แล้วก็ไปพบผ้าสีดำอยู่ข้างโครงกระดูกอีกนะคะ
ซึ่งในพื้นที่ก็ไม่ได้มีข่าวว่ามีบุคคลศูนย์หาย
เลยคิดว่าอาจจะเอามาจากที่อื่นแล้วก็มาทิ้งไว้ที่จุดตรงนี้หรือเปล่า
เดี๋ยวไปฟังเสียงชาวบ้านในพื้นที่หน่อยค่ะ
สงสัยอยู่ว่ามันเหมือนกลิ่นคนนะมันสับสาบผิดปกติแล้วก็ไม่เอกใจครับ
ผ่านไปปกติจนมาวันนี้ที่พี่เขาบอกว่าตัดอ้อยแล้วเอามาเจอเราก็รู้สึกเฮ้ย
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานก็ไปตรวจสอบ
ไปเจอชิ้นส่วนกระดูกต่าง
ไปเจอกระโหลกศีรษะกระจายอยู่แถวๆรัศมีประมาณสิบเมตรเนี่ยนะคะ

กระโหลกศีรษะมันมีรอยไหม้ถูกห่อด้วยผ้าสีดำ
ประมาณสักสองคูณสามเมตรขนาดผ้าเนี่ยนะคะ
แล้วผ้านี้มันเหมือนกับผ้ารองในสนามชนไก่มีรอยไหม้ด้วยเหมือนกัน
ก็คิดว่าอาจจะถูกสุนัขแถวนั้นมาแทะกระดูกมันถึงกระจัดกระจาย
ก็น่าจะเสียชีวิตมาหลายเดือนแล้วนะคะเพราะว่ามันเป็นชิ้นส่วนกระดูก
ห่างจากจุดที่พบชิ้นส่วนกระดูกได้ประมาณเมตรหนึ่ง
ไปเจอกระสอบบรรจุถ่านหุงต้มสองกระสอบค่ะ
ซึ่งโลโก้ของกระสอบถ่านเนี่ยมันเป็นโลโก้กระสอบบรรจุข้าวเปลือก
อันนี้เป็นข้อมูลที่ทางกองพิสูจน์หลักฐานได้มาเนี่ยนะคะ
ด้านแพทย์บ้างค่ะแพทย์บอกว่ากระดูกนี้
น่าจะอยู่ตรงนี้เนี่ยประมาณห้าถึงหกเดือนแล้ว
เพื่อที่จะคลี่คลายว่าคนตายคือใครนะคะ
เบื้องต้นยังไม่ทราบแน่ชัดว่ากระดูกนี้เป็นศพผู้หญิงเป็นผู้ชายยังไง

คุณผู้ชมคะเดี๋ยวดูภาพอันนี้เป็นมุมสูง
ตรงไร่อ้อยซึ่งตั้งอยู่ทางแยกดงแขวน บุ้งเข้ทางเข้าหมู่บ้าน
ทางตรงนี้อย่างที่คุณผู้ชมเห็นมันจะค่อนข้างเปลี่ยวนะคะ
ไม่ได้มีกล้องวงจรปิดค่ะแล้วมันเป็นป่าแบบรกทึบข้างถนน
อย่างที่คุณผู้ชมเห็นเลยเห็นไหมเนี่ยมันเป็นต้นไม้ขึ้นอยู่
เต็มจำนวนเต็มพื้นที่ซึ่งไร่อ้อยตรงนี้ค่ะ
มีพื้นที่หนึ่งไร่สามงานแล้วในพื้นที่เนี่ยเขาก็ปลูกหลายอย่างแหละ
ก็จะมีการปลูกอ้อยขั้นเอาไว้เป็นบางจุด
ห่างออกไปอีกประมาณยี่สิบเมตรนะคะก็จะมีบ้านหลังหนึ่ง
เพิ่งสร้างเสร็จแล้วแต่ก็ยังไม่มีคนเข้ามาอยู่
ผู้ใหญ่บ้านก็พยายามไปสอบถามคนงานนะคะ
คนงานเขาบอกว่าบ้านหลังนี้เนี่ยนะไม่ได้มีคนงานหาย
เพราะว่าตอนแรกก็อยากรู้ไงว่าจะเป็นคนงานในพื้นที่
ศูนย์หายแล้วถูกพบเป็นศพตรงนี้หรือเปล่า
ทีนี้เมื่อตอนสิบโมงเช้าที่ผ่านมาค่ะ
ตำรวจชุดสืบสวนสพปากพลี
ก็มีการประชุมกับกองพิสูจน์หลักฐานชุดสืบหาเบาะแส
จะลงพื้นที่ในจุดที่เกิดเหตุตรงนี้ไปเก็บหลักฐานเพิ่มเติมนะคะ
เพราะว่าเมื่อคืนเจ้าหน้าที่เขาลงไปแล้ว
แต่ว่าความมืดเป็นอุปสรรคค่ะคุณผู้ชมฟ้ามืดด้วย
ไร่อ้อยก็ค่อนข้างรกยากต่อการมองเห็น
แล้วตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบหลักฐานเพิ่มเติมนะคะ
ดังนั้นถ้าเกิดว่าฟังข่าวอยู่ใครมีญาติมีบุคคลศูนย์หาย
อยู่ในพื้นที่ตรงนี้เนี่ยก็สามารถแจ้งแล้วก็ติดต่อมาได้นะคะ